คลิปนี้กันหน่อยแชร์กันหนักมาก
และอีกอย่างมีคนเข้าไปดูเยอะมาก

ก่อนบวชต้องเจอความทุกข์ความสาหัสถึงขนาดนี้เชียวหรือ

โอ้โหนาคสู้ชีวิตหลายคนเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพ วางขาของพี่นาค

ยังอยู่ดีครบถ้วนสมบูรณ์สามสิบสองหรือไม่

คุณการจะบวชนาคทีนะคือมันเป็นกุศโลบาย
จะต้องทำอะไรแบบนี้ที่ถือว่าเป็นความทุกข์
ทรมาน คือเขาบอกเป็นมารผจญอะไรแบบนี้ใช่ไหม

นี่กลายเป็นนาคสู้ชีวิตแต่ว่าญาตินาคสู้กลับเนี่ย โอ้โห
ดูญาติญาติหน้าก็เวียงสักขนาดนี้เลยนะ

ขอเอามาลงในทีวีหน่อยเอามาแชร์ออกในทีวีหน่อยนะฮะ

บวชน้องชายสุพรรณบุรีอูทอง
คลิปนี้ยอดวิวเท่าไหร่รู้ไหมฮะ

เช่นบอกว่ากูลืมหมดแล้ว
บทสวดมันตกไปตามทางแล้ว

เจ้าของคลิปบอกว่าท่องนโมก็พอแล้วล่ะ
แล้วบางคนบอกโอ้โหนึกว่าสุดสาครกับม้านินมังกร

สุขสบายดีคุณพี่สาวเขาบอกว่าน้องชายได้บวชสมใจจริง
จากขี่ม้าตรงนี้ถูกทั้งเหวี่ยงถูกทั้งหมุนแบบนี้
จนกระทั่งผ่านพ้นอุปสรรคของการเป็นนาคไปได้
ก็เข้าไปห่มผ้าเหลืองในโบสถ์เรียบร้อยปลอดภัยดีทุกอย่างฮะ
ทีมขาม้าเขาเซฟนาคอย่างดีมากครับ
อย่าดราม่านะจ๊ะนี่นะฮะ
แล้วเนี่ยเขาไปติดแฮชแท็กเพิ่มด้วยเหรอว่า
อะไรนะขำเท่ากับบาปขำเท่ากับขิด
ดิฉันขำไปแล้วทั้งบาปทั้งขิดเลยเหรอ

ขณะที่สาวเจ้าของคลิปนะฮะให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
คลิปดังกล่าวเป็นการแห่นาคเข้าโบสถ์ที่หมู่บ้านจ้าใหม่

วัดโพเขียวอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีฮะ
เป็นการขี่ม้าและเป็นประเพณีของคนในพื้นที่
หลายครอบครัวยังมีปฏิบัติกันอยู่นะฮะ
ในคลิปที่เห็นขาม้าเป็นขาม้ามืออาชีพคุณ

มีการเซฟนาคเป็นอย่างดีเพื่อความปลอดภัย

พี่สาวที่เป็นคนโพสต์บอกว่า

ขำเท่ากับบาปขำเท่ากับขิดที่คุณบอกไปเมื่อกี้นะครับ

ก็เต้นโยกกันสนุกสนานมันไม่แพ้นาคเลยทีเดียวคือเขาลงไว้ สองสาม คลิป นะฮะมีคลิปที่ประกอบดนตรีมีคลิปที่ประกอบเสียงกลองแบบนี้นะฮะคุณ ค่ะ